เป็นเหตุแล้วก็เป็นภาพในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้ด้วยนะครับ
รองอธิบดีกรมการแพทย์คือหมอนบรงค์เนี่ย
พลัดตกจากบันไดที่ขึ้นไปศักระในองค์พระธาตุพนมนะครับ
ตกมาจากชั้น๓ลงมาสู่ชั้น๒

แต่ถ้าความสูงจากพื้นไปจนถึงชั้น๓ ยี่สิบ เมตร
ถือว่าโชคดีที่ยังตกแค่ห้าเมตรนะครับ
ก็ท้ายที่สุดมีอาการบาดเจ็บก็คือข้อเท้าแพลง
แต่อาการทั้งหมดทั้งมวลปลอดภัยนะครับ

อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม
ก็คือนายแพทย์นบรงอภิกุลวนิษฐ์

ขณะที่เดินทางไปกราบศักระพระธาตุพนม

ในการไปเป็นประธานเปิดงานอบรมพัฒนา
สัมมนาพัฒนาเครือข่ายความร่วมมือด้านการบริการและก็วิชาการ
ระหว่างกรมการแพทย์กับเขตสุขภาพที่๘
โรงพยาบาลนครพนมภารกิจคือวันที่๓
แล้วก็สี่กรกฎาคมนี้คือวันนี้วันพรุ่งนี้
แต่ว่านั่นแหละฮะไปบ้านไปเมืองก็ต้องไปศักระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน
ก็เลยไปที่วัดพระธาตุพนมก่อนนะครับ
หลังเกิดอุบัติเหตุเจ้าหน้าที่ได้ช่วยกันนำตัว
ส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าพนม
ก่อนจะส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลนครพนม
แล้วก็มีทีมแพทย์พยาบาลคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นจากการที่รองอธิบดีกรมการแพทย์
หมอนรงค์ได้ขอเข้าไปกราบศักระภายในองค์พระธาตุพนม
ซึ่งจริงแล้วต้องปีนบันไดลิงแบบตั้งชันนะคุณ
บันไดนี้ชันเก้าสิบองศา
แล้วก็ความสูงต้องปีนขึ้นไปสูงเจ็ดชั้นนะครับ
เมื่อขึ้นไปถึงชั้นที่สามระดับความสูงจากพื้นดินประมาณยี่สิบเมตร
นรงค์ได้พลัดตกลงมากระแทกตรงชั้นสอง
ความสูงจากชั้นสามลงมาชั้นสอง ห้า เมตรนะครับ
โดยหมอนรงมีกำหนดการไปเป็นประธานสัมม

แต่เมื่อวานนี้ก็ไปกราบศักระองค์พระธาตุพนมกันก่อน

ด้านของนายอำเภอธาตุพนมก็คือนายอำเภออติชาติอุณหะเลขกะ
ออกมายืนยันบอกว่าได้ติดตามอาการของรองอธิบดีอย่างต่อเนื่อง
และทราบว่าอาการของท่านปลอดภัยแล้วนะครับ
ส่วนการขึ้นไปกราบศักระภายในองค์พระธาตุพนม

จะไม่มีการเปิดให้เข้าไปศักระภายใน
เมื่อสักครู่นี้เห็นไหมครับเขาปิดล็อกปิดกุญแจไว้แน่นหนาเหมือนกันนะครับ
จากจะมีการขออนุญาตกับทางวัดเป็นกรณีพิเศษ
เช่นเดียวกับครั้งนี้ที่ทราบว่าได้มีการขออนุญาตเข้าไปศักระภายใน

โดยหลังจากนี้เองนะครับในอำเภอบอกว่าจะมีการหาบรือวางแผน
วางแนวทางในการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุในลักษณะนี้ซ้ำอีกนะครับ